คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีนี้กันหน่อยนะครับ
นี่แท็กซี่เนี่ยทะเลาะกับหนุ่มหัวร้อนนะครับ
ผู้โดยสารกระโดดลงกลางทางเลยเพราะกลัวจะมีเรื่อง

ส่วนโชเฟอร์แท็กซี่นะโดนชายหัวร้อน
เปิดประตูกระชากคอและจะทำร้ายร่างกาย
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ระทึกนี้กันหน่อยนะฮะ
หนึ่งนะที่รถแท็กซี่กำลังจะกลับรถเนี่ยเห็นผู้โดยสารไหมฮะ
ดำเนี่ยปาดหน้าขวางทางเลยแล้วเกิดเป็น
โอ้โฮคุณผู้ชมเหตุนี้มันรุนแรงเหลือเกิน
แท็กซี่ออกมาแล้วดูสิกระชากแท็กซี่แล้วก็ผลัก
เขาจนติดรถน่ะหลังจากนั้นคนใส่เสื้อสีแดงเนี่ยลงมาอีกทีแล้วเมื่อกี้ได้ยินไหมมึงกราบตีนพี่กูด้วยและมีประโยคนึงผมได้ยินประมาณว่าเอากู
แล้วแต่ทำไมเออมีเกี่ยวกับเรื่องเมาเมาด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงประมาณ สามทุ่มครึ่งที่แยกเลี่ยงเมืองนนทบุรี
ถนนพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรี
เพราะว่ามีคนเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นี่คนที่ถ่ายคลิปอยู่บนอาคารนะคุณนะก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้

เขาก็เลยส่งคลิปเหล่านี้ให้สื่อ

เอาไป ตามหาไอ้คนหัวร้อนนี้ให้ได้นะครับ

เป็นคลิปที่คนขับรถสีดำเนี่ย
นอกจากกระชากโชเฟอร์แท็กซี่ออกมาจากรถแล้ว

และมีการเหมือนทำร้ายร่างกายด้วย

ให้กราบเท้าแล้วนะยังผลักให้หัวโชเฟอร์แท็กซี่
กระแทกกับรถโชเฟอร์แท็กซี่หลายครั้ง

โชเฟอร์แท็กซี่ที่ถูกข่มขู่ทำร้ายเนี่ย

ถูกทำร้ายแบบนี้อยู่นานเกือบสิบนาทีนะ
กระทั่งเริ่มมีรถของพลเมืองดีเข้ามาจอด

เขาเริ่มที่จะมาจอดมาช่วยกันแล้วนะคุณนะ

คุณทำไมกลางขนาดนี้เนาะ สาเหตุเนี่ยแน่นอนมันน่าจะมาจาก
เรื่องของการขับปาดหน้าหรือเปิดไฟสูงใส่กันนะครับ
ทีมข่าวของเรานะลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ไปพบกับเจ้าของคลิปคนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้
ก็คือนายชัยสิทธิ์นะฮะหรือว่าคุณแจ๊คนะฮะ
คุณแจ๊คให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ขณะเกิดเหตุนะก็อย่างที่บอกไป
ว่าสักประมาณสักสามทุ่ม ปรากฏว่าได้ยินเสียงให้คุณ
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายนะครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้มาเอะอะโวยวายตอนจอดเท่านั้นนะ
ตอนที่ขับรถอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้ยินเสียงแล้ว
ว่ารถคันสีดำเขาเปิดกระจกลงมาตะโกนด่าแท็กซี่มาโดยตลอดทางนะครับ
เขาก็เลยได้ยินเสียงตะโกนด่าลั่นถนน
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้ทั้งหมด
แล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปนะครับ
ผมเองพยายามตะโกนห้ามไปเหมือนกัน
แต่ทีนี้เสียงโต้เถียงกันมันดังมากจนคงกลบเสียงผมนะ
สักพักก็มีพลเมืองดีเข้ามาห้ามปราม
แล้วก็แยกย้ายทั้งคู่ออกจากกันนะครับ
ทีมข่าวตรวจสอบไปที่สพเมืองนนทบุรีเหมือนกันนะฮะ
ว่าคนขับแท็กซี่ไม่ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใด
สันนิษฐานว่าทั้งคู่อาจจะขอโทษขอโพยกันแล้ว
แล้วก็แยกย้ายกันออกไปนะครับ
อย่าใจร้อนอย่าหัวร้อนกันนะคุณ